เพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงใช้ในการแสดงโขนละครประกอบกิริยาอารมณ์ของตัวละครผู้สูงศักดิ์และใช้ในพิธีไหว้ครูดนตรีและนาฏศิลป์ ผู้รำเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงเหล่านี้ต้องใช้สมาธิเป็นพิเศษ
ถ้าผู้ที่ฝึกโขนละครยังมีความบกพร่องครูก็จะไม่ฝึกให้
และเมื่อยังรำเพลงหน้าพาดสูงเหล่านี้ไม่ได้
ก็ไม่สามารถจะแสดงบทที่สำคัญในเรื่องได้
เพลงหน้าพาดชั้นสูงมีหลายชุด
ตั้งแต่เพลงเสมอมารเสมอเถนบาทสกุณีและพระพิราบ
รวมทั้งเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าตระ
เช่น ตระเชิญ ตระนอน ตระนิมิต และตระบรรทมศิลป์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน